คุณผู้ชมค่ะวันนี้ชาวไทยภูเขาจากเก้าเผ่านะคะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังค่ะ
เพื่อมาร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ขณะที่ตลอดช่วงบ่ายมีสายฝนโปรยปลายลงมานะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ประสบกรณิกรที่ตั้งใจจะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังลดน้อยลงไปค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณบุญโชคคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมารอต่อคิวตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงณขณะนี้นะครับ
ทุกคนนั้นเจอกับสภาพฝนที่ตกลงมาอย่างเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับ
ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้นะครับ
แม้เวลาณขณะนี้จะเหลืออีกเพียงสามชั่วโมง
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับยังคงหลั่งไหลเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสายนะครับ
เพื่อเข้าคิวรอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ขณะที่ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับมีฝนตกลงมาอย่างเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคทุกคนนั้นยังคงต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ
และในวันนี้นะครับราษฎรบนพื้นที่สูง เก้า ชนเผ่าจาก ยี่สิบ จังหวัดจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพโดยมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้อำนวยความสะดวก
ทุกคนนั้นต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นทรงเอาใจใส่ความเป็นอยู่ปัดเป่าความเดือดร้อนและนำความสุขมาให้พวกเขานะครับ
ทำให้พวกเขานั้นภาคภูมิใจในความเป็นไทย และเป็นประสบกนิกรของพระองค์ เหมือนกับคนไทยที่อยู่ในภูมิภาคอื่นๆ ขอบคุณในหลวงแล้วก็อันที่ภูมิใจที่ในหลวงเอาเหรียญที่ระลึกเฮือเจ้าที่เป็นบัตรประชาชนอันดับแรกนี่คือบัตรประชาชนนะเจ้า
แต่ก่อนเปิ้นเปิ้นมอบเหรียญให้ฮื้อแล้วก็เปิ้นบอกว่าเป็นเป็นคนไทยค่ะแล้วก็ถือไปไหนมาไหนได้
เขาเขาเคยสั่งว่าถ้าคนเราเราเป็นคนบนดอยเราเรียนหนังสือห้ามไปทำร้ายป่าแล้วก็ต้องทรัพย์สินทุกอย่างต้องรักษาไว้นะครับ
พอดีเขาเล่าว่าเออท่านตอนนั้นเขาจะส่งเสริมปลูกพืช
อย่างเช่นพวกกาแฟบ้าง เลนจีบ้าง
อันนี้เราให้ยกเลิกเรื่องผิดสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ทีนี้เราก็ต้องปลูกอย่าตามที่ในหลวงพูดนะครับ
ขณะที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข

มาดูแลให้คำปรึกษาด้านสภาพจิตใจประชาชน
ซึ่งในแต่ละวันนั้นมีประชาชนขอรับบริการ

จะเป็นการตรวจสุขภาพจิตด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์
แล้วก็ประเมินสุขภาพจิตด้วยตัวเอง
ก็คือจะได้ทราบถึงเรื่องของความเครียด
และรวมไปถึงภาวะซึมเศร้านะครับ
โดยประมาณแล้วในแต่ละวันเนี่ยนะครับด้วยด้วยเวลา
ก็จะเราปฏิบัติงานตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น
โดยประมาณก็ยี่สิบกว่ารายนะครับที่ที่เป็นลักษณะเต็มรูปแบบ
นะครับคือในผู้ป่วยที่มีภาวะทางจิต
ที่เขามีความยับยั้งชั่งใจหรือภาวะอารมณ์ที่
ที่เหนือกว่าคนปกติทั่วไปที่ยากต่อการควบคุม
ก็ต้องมีการให้คำปรึกษาอย่างอย่างเข้มงวดนิดนึง
ส่วนประชาชนที่เจ็บป่วยหรือมีอาการวิงเวียน
สามารถมารับบริการได้ที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีอยู่ห้าจุดรอบท้องสนามหลวงนะครับ
โดยคอยอำนวยความสะดวกประชาชนในแต่ละวัน
ซึ่งมีคนมาขอรับคำปรึกษาและขอรับยากว่า หนึ่งพัน คน
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยนั้นฝากแนะนำประชาชนที่มาด้วย
ว่าให้ระมัดระวังเรื่องไข้เลือดออก
โดยขอให้รับครีมตะไคร้หอมทากันยุงได้
หน่วยปฐมพยาบาลกลางท้องสนามหลวง
ประชาชนที่จะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพนั้น
ยังสามารถทยอยเดินทางมาได้เรื่อยนะครับ

และเนื่องจากณขณะนี้สภาพอากาศนั้นค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ขอให้ประชาชนนั้นพกอุปกรณ์กันแดดกันฝนมาด้วย
โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับขอให้พกยาติดตัวมาด้วยครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงครับ